วันก่อนเรายังคิดว่าในคราวเคราะห์ร้ายก็มีเคราะห์ดีอยู่บ้าง
รถกระบะที่ไปชนโรสรอยนะครับสี่สิบสองล้านบาทอะ
แล้วตอนแรกมีข่าวว่าคู่กรณีเขาไม่เอาเรื่องนะแยกย้ายแยกย้าย
ที่ไหนได้ล่ะคุณผู้ชมฮะล่าสุดครับ
คนขับรถโรสลอยบอกว่าไม่ได้ใจดี

ตอนนั้นก็เลยแยกย้ายกันไปตอนนี้เนี่ยจะเรียกค่าเสียหายแล้วจากคู่กรณีฮะ
ล้านห้าแสนบาทแล้วนะแล้วคนขับเป็นชาวจีนนะครับอายุยี่สิบเอ็ดปี
แจ้งกับรถคนขับรถกระบะบอกว่าไม่เอาเรื่องให้แยกย้ายกันไปซ่อม
พันธบทโทโสพลโกมลสุธิรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน
กองกำกับการแปดกองบังคับการตำรวจทางหลวง
และนายอนิรุธคงทรัพย์ทนายความแล้วก็ล่ามภาษาจีน
เพื่อแจ้งความไว้เป็นหลักฐานและให้ข้อมูลเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ทนายความเปิดเผยบอกว่าหลังจากกลายเป็นข่าวนะครับ
ลูกความของเขาเนี่ยนะครับก็ขอให้ประสานตำรวจ
เพื่อแจ้งความไว้เป็นหลักฐานและเข้าให้ข้อมูลต่าง

ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้คุยกับลูกความเธอเล่าบอกว่า
ขับรถมานะครับตามถนนเลนขวาปกติมุ่งหน้าจะไปนะครับเข้าศูนย์รถ
เพื่อเช็คระยะจู่รถกระบะพุ่งชนท้าย
ด้วยความตกใจเธอจึงโทรติดต่อไปยังบริษัทประกัน
รถนี่มีประกันชั้นหนึ่งนะครับพยายามจะสื่อสารให้รถกระบะ
คู่กรณีขับตามไปที่ศูนย์รถ
นะครับเนื่องจากได้ติดต่อบริษัทประกันให้มาเคลียร์ค่าเสียหายที่นั่น
แต่อาจจะเป็นการสื่อสารกันผิดพลาด

คนขับผู้หญิงนี่บอกว่าเธอขับมาแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเอง
นะครับมีการเบรกเป็นระยะระยะเนื่องจากรถเยอะนะครับ
ก็ยืนยันว่าพยายามสื่อสารให้รถกระบะคู่กรณีขับตามไปแล้ว

รออยู่สักพักก็ไม่เห็นขับตามมานะครับ

ค่าเสียหายอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาทครับ

เพราะตั้งแต่ทั้งเกิดเหตุมาทั้งคู่
ยังไม่เคยมาแจ้งความเลยนะครับตำรวจเองก็ทราบจากโซเชียลมีเดียเหมือนกัน
เดี๋ยวจะนัดคนขับรถกระบะมาสอบปากคำวันศุกร์นี้ครับ
ค่ะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายซะแล้วไม่ได้จบอย่างที่เราเข้าใจกันตั้งแต่แรก
ดังนั้นเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดนะคะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาคุย ติดต่อ